แล้วก็เพลงเพราะนะครับชื่อว่าความฝันเผด็จการ ค่ะ

มันหมายถึงว่าเป็นความตั้งใจที่แน่วแน่ที่จะต้องทำให้สำเร็จ
ให้เด็ดขาด มุ่งมั่น ใจหายเลยคุณ ใช่ นะฮะ
คุณก็เฮ้ยผม ใจหายเหมือนกัน ไม่ ไม่เกี่ยวอะไรเพราะว่าน้องเทนนิสเนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
แล้วเขาบอกเลยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องไปเอาเหรียญทองมาให้ได้

ตามความฝันเผด็จการของเขา ขอขอพูดถึงเพลงหน่อยได้ไหม
ได้ ไม่น่าเชื่อเลยผมเพิ่งรู้ ว่า
เจวรปัตรผู้สื่อข่าวกีฬาของคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีเนี่ย
เสียงเขาเหรอเป็นคนแต่งและเป็นคนร้องเพลงนี้กับวงของเขา
ผมว่าสองคำเนี่ยเจ็บพอกัน อาการเดียวกัน เจมันร้องเพลงเพราะ
เพราะมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เก่งผมแชร์แล้ว

น้องเทนนิสเนี่ยกลับถึงบ้านเราประเทศไทยถึงที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว
แล้ววินาทีแรกที่กลับมาจากเดินออกมาจากสนามบินนะมาเจอคนที่เป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนของเขา
แฟนคลับที่สุดเลยคือจะชนะก็คนนี้จะแพ้คนนี้ก็อยู่เคียงข้างกัน
นั่นคือคุณพ่อสิริชัย นั่นเองครับ อ๋อค่ะ
น้องเมย์เออไม่ใช่น้องเมย์น้องเทนนิส
พาณิภัคมาถึงก็กราบเท้าคุณพ่อ อยากจะ โอ้โห
กอดอยาก จะเห็นไหมคุณเห็นไหม กอดได้ไหมเออเหมือนจะกอด
อยากจะกอดใจจะขาด ไม่ได้เหรอไม่ได้ จึ๊กไปนิด
ยุคนี้ไงอย่างที่บอกไว้กลับมาจะแห่ก็ไม่ได้
กอดพ่อลูกกันก็ยังกอดไม่ได้เหมือนกัน
นี่คือคุณพ่อสิริชัยนะฮะน้องเมย์มาก็กราบเท้าคุณพ่อนะครับ
เป็นบรรยากาศที่สร้างความตื้นตันประทับใจที่สุดแล้ว
เพราะว่าคุณพ่อนี่แหละคือคนที่สนับสนุนน้องเทนนิสมา
ตั้งแต่เด็กเลยจะแพ้ก็คุณพ่อก็เป็นกำลังใจ
จะชนะคุณพ่อก็เป็นกำลังใจอยู่แล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เทนนิสกลับมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเนี่ย
ประมาณสัก เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีด้วยเที่ยวบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์
ก็มาตามภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พอมาถึงเนี่ยเทนนิสบอกดีใจอบอุ่น
ได้กลับบ้านแล้วดีใจไปที่สุดเลยแล้วกลับมาแล้วอยากทำอะไร
ซีฟู้ดอีกทีนะน้องเทนนิสอยากกินซีฟู้ดเอ้า
นั่นคุณไปญี่ปุ่นนะซีฟู้ดเบอร์หนึ่งของโลกไม่เหมือนกัน
ซีฟู้ดญี่ปุ่นเนี่ยต่อให้มันสดแลกกระดิกหางอยู่เลยนะ
แต่มันก็จิ้มโชยุจิ้มวาซาบิ

อร่อยแรงครับ อันนี้อร่อยกว่า เยอะแบบนี้จริงๆร่อยอย่างแรง อ่า
และในฐานะที่เป็นลูกหลานปากใต้เป็นลูกหลานชาวสุราช
ขอขอบคุณเป็นภาษาปักใต้เชิญฟังเท่านั้นเองฮะ ขอบคุณพี่น้องชาวใต้แล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะคะที่ติดตามเชียร์วันนี้ก็ได้เหรียญทองกลับบ้านแล้วนะคะก็ อันนี้ก็แบบที่จะมอบให้ทุกคนเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
แรงตาย แรงตายแต่สำเนียงสุราษฎร์ค่ะ
ก็สุราธานี สุราชไม่เหมือนกันนะภูเก็ตนะ
ภูเก็ตจะเสียงสูงไอ้ไรอะ
นคร ตายคนฟังตาย
บรรยากาศดีเหลือหลายจริงนะฮะและที่สำคัญเทนนิสเนี่ยมีการรีวิว
รีวิวอะไรซีฟู้ดเหรอรีวิวเหรียญทอง เราคือเราก็รู้แหละ อ๋อ
ว่าเหรียญทองทำมาจากอะไรแต่น้องน้องเทนนิสรีวิวเฮ้ยอยากดูอะ

โอลิมปิกใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ก็ เพิ่งได้มาสด อันนี้เป็นทองแท้ใช่ไหมคะ
แล้วก็หนักมากเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปอันนี้ค่ะ
แล้วก็จะสลัก ชื่อกีฬา
แล้วก็รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ เหรียญทอง
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเหรียญทองที่ทำมาจาก

เคิลค่ะ หลายพันเครื่องมาก ๆ เลยค่ะ ถูกต้องหลายพันเครื่องต่อเหรียญ หลายพันเครื่องต่อเหรียญแต่ถ้าหากสำหรับนักกีฬา เหรอคะ
ทุกคน ห้าพัน เหรียญใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยประมาณสัก หกล้านสองแสน เครื่องแล้ว มา โอ้โ ฮ
จากไหนของคนญี่ปุ่นเองเขาเอามือถือรุ่นเก่าๆเอามาแยกสารฮะพอมาแยกสารก็จะมีส่วนประกอบทองแดงส่วนประกอบเงิน
ส่วนประกอบทองคำ เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ บ้านเราก็เยอะนะ

บ้านเราไม่ได้ส่งไปด้วยของเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
เป็นว่านี่คือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการทำเหรียญรางวัลโอลิมปิก ฮะ โอ้ ดีจังเลย
ทำจากขยะรีไซเคิลทำมาจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ฮะ
ด้วยปริมาณน้ำหนักเนี่ยที่ทำเหรียญด้วยนะขอไป
ขยะทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน ตันนะฮะ มหาศาลเหลือเกิน โอ้โห
เท่ากับว่าเป็นการกำจัดขยะทิ้ง ไปในตัวและสร้างเหรียญที่มีความเป็น signature ที่สุดบนโลกใบนี้แล้วไปในตัวเลยนะ
น่ารักแบบนี้เลยนะครับอ้าวย้อนกลับไปที่เทนนิสอีกที
เงินอัดฉีดเป็นยังไงแล้วทำไมต้องพูดทุกวันอยากรู้
อยากรู้ทำไมอะก็มีเงินอัดฉีดมาทุกวันเลยนะฮะเงินอัดฉีดของเทนนิสเนี่ย
อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ก็เป็นมาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สิบสอง ล้าน
ล้านเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับไปก่อนเลย
หรือมาจากสมาคมกีฬาแห่งชาติและชมรมกอล์ฟของวปอก็ล้านหนึ่ง
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีหนึ่งล้านธนาคารอาคารสงเคราะห์สามล้าน

นี่ไงท่านนายกอบจสุราธานีหนึ่งล้านบาท
คณะกรรมการโอลิมปิกประเทศไทยอีก สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท
ล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทแต่ไม่ได้ให้พรวดเดียวนะ
เขาจะทยอยให้เดือนละหมื่นสองพันบาท
ให้เนี่ยสี่ปีห้าปีเนี่ยค่อยๆให้กันยี่สิบปีขออภัย
ปีค่อยรับไปเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น
ปีสำหรับนักกีฬาเหรียญทอง
และตอนนี้เนี่ยถ้าหากนับรวมแล้วประมาณสัก ยี่สิบสองล้านสามพันบาท
อะไรนะฮะไอ้สามพันมาจากไหนวะเนี่ย
ท่านสนทิยาสวัสดี ท่านร่วมด้วยไงอลังการเหลือเกิน อ๋อ
ตัวเลขเลยทำให้เรารู้สึกว่าแปลกอ๋อท่านสนทิยาสวัสดี
ยินดีมอบเงินสนับสนุนอัดฉีด
ให้น้องเทนนิส สามพัน บาท ถ้วน ใช้วิธีใช้วิธีการโอน
คุณพ่อได้ยินยังฮะคุณพ่อยังเงียบอยู่
แต่ว่าเราขึ้นจอไว้ให้เห็นก่อนเลยนะฮะว่า
ท่านสนธิยาสวัสดีก็ร่วมอัดฉีดน้องเทนนิสครั้งนี้ สามพัน บาทด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคือเอาให้สอดคล้องกับบรรยากาศ
ใกล้ช่วงหอนรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกนะ
หลายคนก็ไปจับจ้องรถคันที่น้องเทนนิสเนี่ยขึ้นไปแห่รอบเมืองภูเก็ต
อ่ารถคันนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติเรียกว่ารถ open air ค่ะ
แต่คนภูเก็ตเรียกว่ารถโพท่อง
อีกทีครับ คุณช้ากว่านี้ได้ไหม รถโพทอง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้คือก็ต้องให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย
เอาแบบนี้ค่ะนี่เป็นรถที่ชาวภูเก็ตเขาใช้โดยสาร
คือตอนไปอยู่ภูเก็ตเนี่ยก็นั่งโดยสารรถแบบนี้แหละ เย็นสบาย

โล่งเลยนะคะลมตีหน้านะคะ
แล้วเห็นไหมได้ชมวิวบรรยากาศรอบเมืองด้วย
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬานะคะ
เมื่อสักครู่โค้ชเชค่ะชาวภูเก็ตไปให้การต้อนรับแบบอบอุ่น
อุ่นมากเลยอุ่นหนาฝาข้างเลยนะคะ
นี่ไปขอลายเซ็นด้วยเป็นคนดังไปเลยน้องเทนนิสนะคะ
แน่นอนนะคะชาวตัวเลขไม่พลาดนี่เห็นไหม
ขวามือมุมจอเลขทะเบียนคันที่น้องเทนนิสนั่ง

เรื่องแบบนี้คุณต้องดูให้ครอบคลุม เลขต้องดูเลขเล็กเลขน้อยเลขอะไรคุณต้องดูให้หมด ยังไงฮะ

ใช่นี่แหละค่ะสุดท้ายก็ชาวเน็ตบอกว่าจบข่าวนี้ได้
โอเคส่งน้องเทนนิสกลับสู่โรงแรมกักตัวได้แล้ว สบายใจแล้ว อ่า
แต่ที่สบายใจกว่านั้นคือเราได้ทะเบียนเรียบร้อย อ๋อฮะน่ารักมากเลยชาวเน็ตเนี่ย อ่า
จดเลขที่พี่ปุ้ยบอกไว้เมื่อสักครู่นะ

อ่านี่นี่ฮะ หลังสุภโชคคุณสุภโชคก้มหน่อยผมอยากเห็นเลข หัวสุภโชคบัง